ไปดูอีกหนึ่งเหตุระทึกกลางดึกเมื่อคืนนี้ค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปคุณผู้ชมนึกภาพนะ
หรือว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็มีกระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วสูงค่ะ
ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่ากระบะขับความเร็วสูงอย่างเดียว

แล้วทำไมคนขับไม่รู้เหรอฮะว่ามีคนนอนอยู่

เป็นชายสูงวัยด้วยนะไม่ใช่อายุน้อยนะ
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยขี่รถตามเลยแล้วก็เอามือถือถ่ายเนี่ย
ชายสูงอายุที่อยู่บนกระโปรงรถกระบะคันนี้สวมเครื่องแบบรอปภด้วยนะ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วยแต่เขามีสติพอพูดคุยได้
ส่วนคนขับรถกระบะสวมเครื่องแบบรอปภบริษัทเดียวกันนี่แหละค่ะ

พอเป็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นตำรวจก็เข้ามาควบคุมเหตุนะคะ
ก็เข้ามาควบคุมทั้งตนคนที่เกาะหน้ารถแล้วก็คนขับรถด้วย
ซึ่งหญิงสาวถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกแค่ว่า
มันเกิดขึ้นตรงถนนเส้นในลึกตัดใหม่
ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอสุราชที่จังหวัดสุราธานียังไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวเป็นยังไง
แต่คือตอนแรกที่สงสัยเพราะว่ากระบะคันนี้มันขับสายไปสายมา
แล้วพอหันไปโอ๊ยชายสูงอายุติดอยู่หน้ากระโปรงรถเกาะแน่นเลย

ถูกต้องแล้วมันหลายกิโลเมตรแล้วเลยเอ๊ะมันเกิดอุบัติเหตุอะไรยังไงหรือเปล่า
สอบถามเรื่องนี้ไปที่โรงพักเมืองสุราชก็ได้รับคำตอบว่า
เป็นเรื่องทะเลาวิวาสกันและร้อยเวรที่รับผิดชอบออกเวรไปแล้ว

ค่ะ ทีมข่าวเลยสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่
กู้ภัยในเหตุการณ์กู้ภัยให้ข้อมูลเยอะกว่าอีกบอกว่าทั้งคู่เป็นรอปภอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน

แล้วก็เป็นเยอะกว่าอีกก็คือเป็นรอพออยู่บ้านเดียวกันแล้วทะเลาะวิวาดกัน
แต่รายละเอียดอื่นว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรแล้วมาเกาะหน้ารถได้ยังไงแล้วมีการชนกันอะไรแบบไหนหรือเปล่า

จะทะเลาะกันขับชนเพื่อนแล้วเพื่อนก็คาอยู่อย่างนั้นก็เลยขับพากันไปหรือเปล่า